เอาล่ะคุณผู้ชมมากันที่เวทีประกวดสาวงามกันบ้างดีกว่า
จะมายืนตอบคำถามน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ขอบคุณค่ะ
แบบนี้ไม่ได้แล้ว นี่คุณเหน็บใครเนี่ยนี่คุณเหน็บเวทีไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้เนี่ยจะมาตอบแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะเขาต้องมีการโชว์ทักษะความสามารถในด้านต่าง
อย่างเวทีของเราก็เหมือนกัน วันนี้พาสาวๆทั้ง สิบสี่ คนไปกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ค่ะ
ไปทำอะไรกันที่นั่นไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
นี่ไปเข้ากรงไหนกันหรือเปล่าเนี่ย
ใส่ชุดนี้ไปสวนสัตว์ ใช่เอาเราไปทำกิจกรรมอะไร
ก็เริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะสิบสี่สาวงามเขาต้องอวดโฉมในชุดบิกินี่แนวสปอร์ต
พร้อมกับทำการเช็คหุ่นสุดเป๊ะของแต่ละคน
สาวคนนี้เป็นสปอร์ตเกิลแบบขั้นสุดนะคะ
ก่อนจะมาตะลุยภารกิจสุดแอดเวนเจอร์อย่างการโหนเชือกกลางป่าถึงห้าฐานค่ะ
คุณพระคุณเจ้าเป็นดิฉันเป็นลมไปก่อนแล้วเนี่ย
พร้อมต้องตอบคำถามที่แต่ละคนจับสลากได้
เรียกว่าทำเอาแต่ละคนเนี่ยกรี๊ดกันแบบสุดเสียงเลย
โดยสองตัวแทนสาวงามอย่างน้องแครอทหมายเลขหนึ่ง
ถือว่าเป็นภารกิจที่ท้าทายสำหรับพวกเธอนะคะ
และเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยด้วย

ต้องบอกว่าตอนเช้ายังชิวอยู่
คือไม่คิดเลยว่าเราจะต้องมาเจอกิจกรรมแบบนี้ค่ะ
ที่หนูออกกำลังกายมาตามฟิตเน็ตไม่มีประโยชน์เลย
ไม่เหมือนที่ พี่เมจิกสอนวันนี้เลย

การที่เราออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องที่ฟิตเน็ตที่ไหนก็ได้
เราไม่เคยฝืนร่างกายขนาดนี้มาก่อน
คือเวลาเราออกกำลังกายเราเหนื่อยเราก็หยุดอย่างนี้ค่ะ

พอฝืนปุ๊บเราก็ได้รู้ว่าเราก็ทำได้

เออแต่ถ้าเป็นพี่พี่ไม่ทำ
เอานางงามเดี๋ยวนี้ต้องฝึกผ่านมาตรการเหมือนอันนี้นะ

อันนี้คือการเป็นการทดสอบเรื่องของจิตใจด้วยแหละ

ถ่ายบงถ่ายแบบสวยก็มี สวยก็มี
ตามกันได้นะกิจกรรมดีแบบนี้ของสาวงามเรลิตี้นะ
ทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์ห้าทุ่มตรง
ถูกต้องวันพรุ่งนี้เจอกันได้เลยนะคะกับภารกิจหินแบบนี้แหละ